คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้าวันนี้ไทยพบผู้ป่วยเพิ่มหนึ่งคนนะครับ
เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสองอาชีพดูแลนักท่องเที่ยว
สัมผัสกับกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
เหมือนกับผู้ป่วยที่ยืนยันเมื่อคนที่สามสิบเจ็ด ตอนนั้นก็ทำงานเป็นพนักงานขับรถ ค่ะ

ทีนี้ตอนนี้ที่ต้องป้องกันกันที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการดูแลตัวเอง
ล้างมือให้สะอาดกินร้อนช้อนกลางล้างมือ
มีหน้ากากอนามัยคนที่ป่วยเนี่ยจำเป็นต้องใส่ คนไม่ป่วยก็ใส่ก็ได้ ถูกต้อง ค่ะ
หน้ากากอนามัยที่มันขาดแคลนเนี่ยภาครัฐเขาพยายามจัดการนะนะ
บางคนก็หาซื้อลำบากหาซื้อได้ไม่มีคุณภาพก็มี
แต่วันนี้มีเรื่องหนึ่งผมเห็นแล้วโอ้โหตะลึง ไม่น่าเชื่อเขาทำกันแบบนี้เนาะ
ไปเลยนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอวิหารแดงนะฮะ
นำโดยในอำเภอแล้วก็ตำรวจ สพวิหารแดงด้วยที่สระบุรีนะครับ
ฝ่ายความมั่นคงด้วยสาธารณสุขด้วยไปตรวจสอบร้านรับซื้อของเก่าแห่งหนึ่งนะฮะ
อยู่ที่บ้านเลขที่ห้าทับสองหมู่หกตะบลหนองสวงอำเภอวิหารแดง
หลังจากได้รับรายงานว่าที่นี่นะฮะมีการทำหน้ากากอนามัยรี
ไปถึงเจอวัยรุ่นชายหกคนครับท่านผู้ชมครับกำลังแบ่งหน้าที่กันทำงานนะฮะ
บางส่วนก็คัดแยกชิ้นส่วนหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว
บางคนก็เอาหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วไปรีดฮะ
เตารีดรีดนะทั้งทั้งที่มันคือของเก่านะครับ
นี่ฮะ เอาเตารีดรีดอย่างเงี้ย อ้าวมันได้เหรอ
แล้วมันจะคิดได้ว่าเอาไปทำอะไรอะ เออนี่ คุณเขียนมาสอน
ใช้แล้วด้วยนะหน้ากากอนามัยใช้แล้วนะครับ โอ้โห นะ
คือ หน้ากากอนามัยเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับตั้งใจจะรีดให้เรียบ
แล้วพับให้เหมือนกับของใหม่แล้วเอาไปบรรจุใส่หีบห่อ
เพื่อเอาไปขายนี่ฮะกลุ่มวัยรุ่นชายเหล่านี้
พอเห็นรถเจ้าหน้าที่มาเนี่ยโอ้โหต่างคนก็ต่างผละจากหน้าที่ที่ทำอยู่
อืมอ่าเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับอ่าพบของกลางเยอะแยะไปหมด
มีเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่หนึ่งเครื่องเตารีดสองอันมีถุงบิ๊กแก๊กหลายใบด้วย
มีกล่องกระดาษอีกหลายใบนะครับอ่าบรรจุหน้ากากอนามัยทั้งนั้นนะครับ
คาดว่าน่าจะมีประมาณหลายหมื่นชิ้น ไปดูที่พงหญ้าห่างจากตัวบ้านเล็กน้อย
ก็พบหน้ากากอนามัยที่ชำรุดแล้วผ่านการคัดแยกไปแล้ว
เอาไปกองทิ้งเอาไว้ก็มีนะครับจากการสอบสวนพบว่าบ้านหลังนี้
เป็นของนางจินตนานามวิชัยอายุสี่สิบเจ็ดปีแต่ว่าตอนนั้นไม่อยู่บ้าน
เจอแต่ลูกชายอายุสิบเจ็ดทางนายอำเภอวิหารแดงก็เลยโทรไปหา
นางจินตนาบอกว่าเขาไม่ได้เอาหน้ากากอนามัยไปรีไซเคิลนะ
ไม่ได้ไปทำขายใหม่เขาแค่จ้างวัยรุ่นมาตัดมาคัด
แล้วจะเอาเหล็กอะเหล็กที่มันอยู่ตรงก้านอะ
ขอบขอบ อ่าเพื่อจะคงจะเอาเหล็กไปขายอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ไม่ได้มั้งไม่น่าจะได้นะเพราะมันคือหน้ากากอนามัยที่มันผ่านเชื้อโรคเชื้อโรคมา
เจ้าหน้าที่ไม่ปากใจเชื่อนะครับตอนนี้ก็ให้สพวิหารแดง
ไปดำเนินคดีต่อนะฮะถ้าพบว่ามีการเอาไปทำเพื่อจะขายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
อันนี้โดนแน่เจ้าหน้าที่บอกเอาหนักเลย นะคะ